เอาคุณผู้ชมคะไปดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
ตอนนี้บ้านเราต้องรับมือกับพายุฮีโกส
แต่ถึงอย่างนั้นนะคะทางภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานตอนบน
ยังคงต้องรับมือรับศึกหนักกันอยู่
มีทั้งน้ำป่าไหลหลากมีฝนตกหนัก
เขาบอกว่าพื้นที่ที่เจอหนักเนี่ยมีทั้งน่านลำปางแล้วก็อุตรดิษฐ์
เดี๋ยวเราไล่ดูไปทีละจังหวัดเลยนะคะ
ไปดูที่จังหวัดอุตรดิษฐ์กันก่อนค่ะ
น้ำป่าจากภูเขาสูงเนี่ยไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนอย่างรวดเร็ว
ในพื้นที่ห้าตำบลในอำเภอท่าปลาแล้วก็สองตำบลในอำเภอเมืองนะคะ
ประชาชนนับพันครอบครัวได้รับความเดือดร้อน
ถนนในหมู่บ้านเนี่ยไม่มีรถคันไหนสามารถสัญจรได้เลยนะคะ
ซึ่งระดับน้ำตอนนี้สูงกว่าสองเมตรแล้วคุณผู้ชมคือท่วมหัวเลยอะค่ะ
ส่วนบ้านเรือนที่อยู่ที่รุ่มหรือว่าบ้านชั้นเดียวท่วมมิดหลังคาเลยนะคะ
ประชาชนตอนนี้ก็เก็บสิ่งของมีค่าหนีน้ำอะไรไม่ทันเอาตัวเองออกมาก่อน
ตู้เย็นทีวีเครื่องซักผ้าเอ่ยลอยไปกับกระแสน้ำหมดเลยค่ะ
ชาวบ้านเขาก็ต้องหนีขึ้นไปอยู่บนหลังคาบ้านนะคะแล้วก็พาสัตว์เลี้ยงไปด้วยได้แต่รอความช่วยเหลือ
ด้านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอุตรดิตถ์ก็แจ้งเตือนนะคะว่ามันยังไม่จบนะ
ต้องเฝ้าระวังไปจนถึงนู่นเลยค่ะยี่สิบสี่สิงหาคม
เพราะว่ากลัวว่ามันจะซ้ำรอยดินโครนถล่มอุตรดิษฐ์ปี สองพันห้าร้อย
ถ้าเทียบกันดูแล้วเนี่ยน้ำท่วมครั้งนี้ถือว่าหนักที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปีเลยก็ว่าได้นะคะ
ส่วนที่จังหวัดน่านค่ะมีหกอำเภอกับยี่สิบตำบลที่ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนัก
ทั้งน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากรวมถึงยังมีดินสไลด์ทับเส้นทางด้วยนะคะ
ทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งบริเวณบ้านต้นหนุนตำบลกลางเวียงไม่สามารถสัญจรได้เลยค่ะ
เพราะระดับน้ำสูงแล้วก็เชี่ยวกรากมาก
คืนที่ผ่านมามีอุบัติเหตุด้วยนะคะมีรถยนต์ถูกน้ำพัดจมหายไปกับกระแสน้ำค่ะ
มีคนติดอยู่ในรถตั้งสี่คนนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็รีบนำเรือท้องแบนไปให้ความช่วยเหลือในทันที
แต่อย่างที่บอกว่ากระแสน้ำมันเชี่ยวมาก
เรือของปพน่านที่จะออกไปช่วยคนพลิกคว่ำเลยค่ะ
แต่ก็เคราะห์ดีนะคะทุกคนคือรอดชีวิต
แล้วก็คนที่ติดอยู่ในรถสี่คนเนี่ยก็ได้รับการช่วยเหลือขึ้นมาอย่างปลอดภัยค่ะ
ปิดท้ายกันที่จังหวัดลำปางนะคะ ชาวบ้านกำลังช่วยกันเข็นรถยนต์ที่จมอยู่ในน้ำหลังจากที่น้ำป่าจากภูเขาสูงบ้านแม่ไทยเหนือเนี่ยไหลหลากลงมาตามลำห้วยสาขา
แล้วก็เอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนของชาวบ้านในพื้นที่หมู่ห้าแล้วก็หมู่หก
ตำบลบ้านบอมอำเภอแม่ทะ

บางจุดมีระดับน้ำสูงเกือบหนึ่งเมตร
ชาวบ้านที่เก็บเข้าของขึ้นที่สูงไม่ทันก็เนี่ยแหละค่ะ
รถยนต์เอ่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าข้าวของเครื่องใช้ต่าง
ลอยบ้างจมบ้างได้รับความเสียหายกันไปหมด
ตอนนี้พื้นที่อำเภอแม่ทะมีบ้านเรือนชาวบ้านถูกน้ำท่วมไปห้าตำบลแล้วนะคะ
มีที่ตำบลบ้านบอมตำบลสันดอนแก้วตำบลบ้านกิ่วตำบลป่าตันแล้วก็ตำบลหัวเสือค่ะ
ประชาชนกว่าพันครัวเรือนได้รับผลกระทบแล้ว
แล้วก็พื้นที่ทางการเกษตรก็ได้รับความเสียหายเยอะแยะเลยนะคะ